ส่วนเรื่องนี้เรื่องของรถไฟไหม้ค่ะ
ทำไมฮะ ที่ชนบุรีค่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี
ขับรถกำลังจะไปธนาคารแล้วรถติดแก๊ส
อยู่ดีควันดำขึ้นมาแล้วก็ไฟไหม้พลึบเลยนะ
คนขับรถคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถพยายามจะหยิบของในรถ
มันหยิบไม่ทันดูสภาพรถของเขา
ไหม้ไหม้เยอะนะ คุณผู้ชมคะ
แล้วมันไม่ใช่แค่รถเสียหายทั้งคัน
ในรถมีเงินสดหนึ่งล้านบาท

แล้วรถไฟไหม้ซะก่อน คว้ากระเป๋าใส่เงินไม่ทันครับ
แล้วมันไหม้ไปด้วยเหรอ มันไหม้ไปด้วย
นี่ค่ะนิสสันเทียน่าสีดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่สศหนึ่งสี่หกหนึ่งกรุงเทพนะคะ ครับ
นี่คือถนนสุขุมวิทพัทยาใต้อะค่ะ ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ช่วงเที่ยงวันนี้เลย
ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยาก็ประสานหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยานะคะตำรวจสภ.พัทยาก็ไปตรวจสอบ
ก็ไปฉีดน้ำนะคะดับไฟนี่ค่ะครับ
ก็ไปกั้นการจราจรไม่ให้รถเข้าใกล้
ไฟมันไหม้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ใช้เวลาดับไฟของรถคันนี้สิบนาทีกว่า
ตัวรถเนี่ยเสียหายคือทั้งคันคุณผู้ชมดูสภาพนะ
เหลือแค่ไม่เท่าไหร่เหลือด้านหลังนิดนึง
นี่สภาพที่เหลือครับหลังจากดับไฟได้
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันมีประเด็นมากกว่านั้นก็คือประเด็นเงินล้านนี่แหละ
นายจิรายุทธ์อำนวยปริสุทธิ์อายุยี่สิบสี่เจ้าของรถ
ดูด้านใน สภาพรถเป็นแบบนี้ โอ้โห เขาบอกว่ารถเขาติดแก๊สขับออกมาจากบ้านซอยชัยพฤกษ์จะไปธนาคาร
ขับมาถึงจุดนี้ควันดำขึ้นเต็มรถเลยนะคะ
เขาก็พยายามที่จะออกมาจากรถพยายามจะหยิบกระเป๋าหยิบโทรศัพท์
แล้วหยิบเงินล้านมันอยู่ในรถแต่ไฟมันลุกไหม้เร็วมาก
คว้ากระเป๋าใส่เงินไม่ทันนะคุณผู้ชมคว้าไม่ทันจริง
ทำให้กระเป๋าเงินเงินสดหนึ่งล้านมือถือ
มันไปหมดเลยมันไหม้ไปกับรถหมดเลย
ขับมาจากชัยพฤกษ์มาจากบ้านพี่ ไม่ไม่รู้ความร้อนขึ้นหรือเปล่าพี่
แต่ว่ามันมันพึบแล้วมันก็ดำไปทั้งคันเลย
ผมก็เลยม้วนตัวลงแต่ตรงนู้นคือผมพยายามดูแล้วมันคืออะไร
แต่มันมืดมากจนไม่ไหวก็เลยลงเพราะหายใจไม่ออก
ม้วนตัวขนาดรถวิ่งอยู่แล้วนะพี่โดดออกเลยเหรอ?
เยอะไหมเงินไหม้ไหมพี่ก็เยอะอยู่ครับ นี่ค่ะนายจิรายุทธ์บอกว่าไหนไหนผมขอดูหน่อย
ขอดูในรถหน่อยขอดูสภาพรถหน่อยหลังจากดับไฟได้

งเหลืออยู่บ้างไหม โอ้โหนายจิรายุทธ์บอก ครับ
ผมพูดไม่ออกครับพี่อึ้งเลยเพราะดูสภาพด้านในรถสิคะ
ไอ้เงินสดหนึ่งล้านบาทที่อยู่ในกระเป๋าแล้วอยู่ในรถเนี่ย
มันไหม้ไปกับรถคันนี้ไม่เหลือเลยจริงๆนี่ค่ะ
ตำรวจก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะ จะทำยังไงได้บ้างคะแบบนี้
หนึ่งล้านอะ โอ้ยเงินสดล้านหนึ่งอะ